ช่วงนี้แม้ว่าจะยังไม่มีประกาศขอความร่วมมือ
ให้พนักงานบริษัททั้งหลายเอางานไปทำที่บ้าน
แต่ว่ามีบางคนนะคะเขาก็เริ่มไม่อยากใช้รถสาธารณะแล้ว
โดยเฉพาะรถตู้เพราะว่าอยู่ในนั้นรู้สึกมันแออัด

ทำให้ตอนนี้รายได้ของบรรดารถตู้ต่างๆนะคะลดลงร้อยละแปดสิบ
คือเหลือน้อยมากอะเงินของเขาเนี่ยนะคะ
สมาคมรถตู้โดยสารสาธารณะกรุงเทพและปริมณฑล
และผู้ประกอบการอื่นนะคะรวมประมาณหนึ่งร้อยคนค่ะ
มาร้องเรียนที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
และสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีของเรา
บอกว่าช่วยเหลือหน่อยนะคะ
อยากจะให้เป็นกระบอกเสียงฝากจนถึงรัฐบาลหน่อยนะคะ
นายปัญญาเลิศหงิมนายกสมาคมรถตู้โดยสารสาธารณะกรุงเทพ
และปริมณฑลพร้อมผู้ประกอบการและสมาชิกกว่า หนึ่งร้อย คนค่ะ
เดินทางมายื่นหนังสือที่สำนักงานใหญ่
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐและสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
บอกว่าขอขอพักชำระค่าเช่าซื้อรายเดือน
กับสถานการณ์สถาบันการเงินทุกแห่ง
ที่มีการปล่อยสินเชื่อให้ผู้ประกอบการ
นอกจากจะขอพักการชำระแล้ว

เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตอนนี้นะคะ

ลดน้อยลงภาระค่างวดที่มันเพิ่มขึ้น
ทำให้ผู้ประกอบการตอนนี้แบกรับไม่ไหวค่ะ
เพราะปฏิบัติตามนโยบายข้อกำหนดและกฎระเบียบของภาครัฐ
ซึ่งมีคู่สัญญาครอบคลุม ฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ แต่พวกเราที่เดือดร้อนหนักสุดคือไฟแนนซ์เขาไม่ยอม ไฟแนนซ์อ้างว่าไม่มีนโยบาย ต้องให้รัฐบาลสั่งก่อน ตอนนี้ว่าถ้าเรารอให้รัฐบาลสั่งก่อนเนี่ยพวกเราตาย
แล้วคนไม่เดินทางไปไหนเลยฮะ
ในเมื่อพวกเราเนี่ยไม่มีคนเดินทางไม่มีคนขึ้นรถเรา
เราก็อยู่ไม่ได้เพราะเราอาศัยผู้โดยสารนะครับ

ตั้งแต่ตั้งแต่โควิดมายี่สิบเนี่ยไม่มีผู้โดยสารเลย
นอกจากนี้ให้ข้อมูลด้วยนะคะบอกว่า
คำว่าผลกระทบตอนนี้มันเป็นผลกระทบที่ใหญ่มาก
เพราะรายได้ลดลงร้อยละแปดสิบค่ะ
ไม่มีผู้โดยสารขึ้นเลยหลายคนเขากลัวจะมาติดโควิด๑๙

กรับภาระค่าเช่าต่อเดือนนะสองหมื่นเจ็ดพันบาท
อยากขอให้รัฐบาลออกมาตรการที่เป็นรูปธรรม
เพื่อที่จะออกมาช่วยเหลือหน่อยเอาสามเดือนแล้วกัน
มกราถึงมีนาคมเขาบอกขอเท่านี้ก่อนสามเดือนก่อนนะคะ
หลังจากนั้นค่ะไปก็นี่แหละกลุ่มเดิมนี่แหละ
ยื่นหนังสือถึงพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี